ส่วนตอนนี้ยังคงมีการหลอกกันอยู่เลยหลอกขายหน้ากากอนามัย
แหมใช้ช่วงเวลาที่คนเขาลำบากทำแบบนี้ไม่ดีเลยเนี่ยนะคะ
รายล่าสุดที่ถูกหลอกเนี่ยนะคะอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
อุตส่าห์รวมตัวกับเพื่อนจะสั่งหน้ากากอนามัยเห็นบอกว่ามีขาย
เอาเพื่อนรวมตังค์กันซิแล้วสั่งทีเดียว
ปรากฏว่าของไม่ได้ค่ะนางสาวพรณภาวินยูสุภรชัยอายุสามสิบเอ็ดปี
เอาหลักฐานขออภัยนะคะที่นนบุรีนะคะเข้าแจ้งความต่อตำรวจภูธรบางใหญ่นนทบุรีค่ะ
เย็นวานนี้นะคะเพื่อเอาผิดกับนางสาวพรวิไลอายุสามสิบห้าปี
ที่ถูกระบุว่าเป็นชาวศรีสะเกด นางสาวพรวิไลเนี่ย
มาขายมาหลอกขายหน้ากากอนามัยทางเฟซบุ๊กนะคะโดยบอกว่าจะต้องซื้อหนึ่งร้อยกล่องขึ้นไป
ถึงจะได้ราคาพิเศษผู้เสียหายได้ฟังแบบนั้นก็เลย เอ๊ะทุกคนยังต้องการเนาะตอนนี้
งั้นชวนเพื่อนดีกว่าสั่งพร้อมกันและรวบรวมได้มากกว่าหนึ่งร้อยกล่อง
และหลังจากนั้นโอนเงินไปเลยค่ะโอนเงินไปให้มิจฉาชีพรายนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท
แล้วก็มีการนัดรับสินค้ากันช่วงเย็น สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา แต่สุดท้ายผู้ก่อเหตุเลื่อนนัดค่ะ
เลื่อนออกไปเรื่อยบอกว่าสินค้ามันติดด่านมีปัญหาในการขนส่งบ้างล่ะ
รอก่อนนะ รอมาเรื่อยค่ะจนสิบเจ็ดมีนาคม
ผู้เสียหายตัดสินใจเลยยกเลิกการสั่งซื้อแล้วก็ขอเงินคืนด้วย
แต่ผู้ก่อเหตุไม่ยอมโอนเงินคืนสามแสนกว่าบาทเนี่ยนะจนกระทั่งสิบเก้ามีนาคม
ทีนี้หนักเลยค่ะติดต่อไม่ได้เลยช่องทางไหนก็ติดต่อไม่ได้
เธอก็เลยคิดว่าแน่นอนละโดนแล้วตัดสินใจเอาหลักฐานต่าง
แจ้งตำรวจบอกว่าจะเอาให้ถึงที่สุดเลยค่ะ ครับ